เรื่องของอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้น
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากเหตุสุดวิสัย

ปฏิเหตุแบบนี้สงสารทั้งคนทั้งสุนัข

ต่างคนต่างก็ไม่ตั้งใจและไม่เห็นซึ่งกันและกันจริง
สุนัขมันมาเร็วฮะมันตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค

เขาก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรถูกไหม
ไปตัดหน้าเขาแบบนั้นล้มลงไปแบบนี้เลยฮะเอาดูกันอีกทีนี่
คนเสียหลักล้มนะฮะมอไซค์กระเด็นไปแบบนั้น
เช่นเดียวกันกับสุนัขก็กระเด็นไปไกลแต่มันก็ยังวิ่งหนีออกมาได้ด้วยความตกใจแบบนี้ฮะ
เห็นการเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้แล้วมันเกิดข้อสงสัยเกิดคำถามในใจว่า
ไอ้แบบเนี้ยใครผิดกันนะทางเจ้าของคลิปนะครับเขามาบอกอย่างนี้ว่าเหตุมันเกิดบนถนนประชาสงเคราะห์ย่านดินแดงนี่เอง
ส่วนเจ้าของหมาตัวต้นเหตุเขาบอกว่าอย่างนี้ไอ้หมาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยนะแต่มันก็วิ่งหนีหายไปแล้ว
ส่วนทางผู้เสียหายนะเขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาก็ได้รับความเสียหายรถตู้เนี่ยนะฮะก็ได้โดนเหมือนกันเขาบอกมีรถตรงรถตู้ได้รับความเสียหายอยู่เหรอ
ไม่แน่ใจโดนตรงไหนน่าจะเป็นจังหวะนั้นที่มอไซค์กระเด็นไปโดนตรงซุ้มล้อของรถตู้คันนี้สีขาวที่จอดอยู่เนี่ยเห็นไหม

พอตั้งคำถามว่าใครผิดใครถูกแล้วจะมีการชดใช้กันแบบไหนเนี่ย
เรื่องนี้ในเพจของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมและประกอบธุรกิจประกันภัยหรือกปภ คปภ.
ใครผิดล่ะ แล้วใครจะรับผิดชอบ
คนผิดคือเจ้าของหมาฮะเจ้าของสุนัขที่ไม่ดูแล
ไม่ระมัดระวังสัตว์เลี้ยงของตัวเองให้มันมาบนถนนหลวงแบบนี้นะครับ
และยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นหมาจรจัดไม่มีเจ้าของล่ะ
ตัวทางสำนักงานเขาบอกว่าให้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีคู่กรณีไป
คือสามารถเคมได้
พูดง่ายถ้าไม่มีประกันชั้นหนึ่งซ่อมเองฮะ
คือจะบอกอย่างนี้ว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะมีพรบคุ้มครอง
เขาสามารถไปรักษาตัวตามสิทธิ์ได้ถ้าคุณจ่ายนะ
ถ้าคุณจ่ายพรบทุกปีตามตรงตรงตามปีนะครับ
คุณสามารถไปรักษาตัวได้ตามจริงนะคะวงเงินคุ้มครอง สามหมื่น บาท ครับ

เอามาฝากเตือนภัยกันนะเผื่อว่าใครที่แบบว่าเลี้ยงสุนัขเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตามก็ต้องดูแลมันให้ดี
ฉะนั้นรถมอเตอร์ไซค์ต้องต่อพรบนะอันนี้เป็นสิทธิ์ของตัวคุณเอง
ไม่กี่ร้อยแต่มันคุ้ม ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชม ครับ